กินบ้างดีกว่าตื่นเช้ามาท้องมันร้อน

กำลังทานข้าวไข่ดาวกับกาแฟร้อนชมข่าวของเรา
กินไข่กับน้ำพริกเนี่ยมันอร่อยนะ

พาไปดูร้านน้ำพริกร้านนี้เขาว่าเด็ดเขาว่าดัง

ไปดูกันหน่อยเป็นร้านน้ำพริกที่มีหลายอย่าง

นัยเพราะปกติเราไปเจอร้านน้ำพริกเขาจะตำมาอยู่

อันนี้ตำสดตามที่ลูกค้าสั่ง
ไม่ว่าเป็นน้ำพริกปลาทูเพิ่มปลาทูแอดวานก็ได้นะ
ต้องการรสไหนก็ว่ากันไปน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกมะเขือ
แม่ค้าจัดให้หมดทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการ
เจ้าของร้านคือป้าโสภาป้าโสภาบอกว่าขายมาเนี่ยหกปีแล้ว
สูตรเด็ดเคล็ดลับมันอยู่ที่วัตถุดิบมันต้องสดใหม่เสมอ
ที่สำคัญน้ำปลาร้าเนี่ยป้าทำเองกับมือ

ป้าจะไม่ซื้อป้าทำเองให้มันแซ่บมานะฮะ
ราคาไม่แพงถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทอยากได้เยอะหน่อยก็ห้าสิบบาทนะฮะ
ส่วนผักก็เลือกตามใจชอบราคาก็ไม่แพงเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุด
นี่เห็นไหมปลาทงปลาทูก็ทอดกันสดนะฮะ
มีน้ำพริกแล้วต้องมีข้าวด้วย
ไปต่ออีกหนึ่งร้านอยู่ที่จังหวัดมรยองอำเภอแกลง
ชื่อว่าร้านข้าวหมูหอมแป๊ะตีอยู่ที่ตลาดสามย่าน
นี่ขายมานานกว่า สามสิบ ปี ตลาดสามย่านอยู่ที่ระยองใช่ไหม นึกว่าสามย่านตรงจุฬา เออแต่ไกลเนอะ สามย่านอยู่ระยองนะฮะมีทั้ง
หมูข้าวหน้าไก่อบข้าวหน้าเป็ดหรือใครชอบเส้นก็มีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างให้เลือกกินนะครับ
นะแปตีหรือว่านายกิจสลาพัวพันธ์ประสงค์บอกว่า
ถ้าใครอยากลองก็ต้องไปชิมข้าวหมูหอม

คือหมูหอมเนี่ยมันเป็นหมูสามชั้น
เอาไปหมักกับเครื่องพะโล้ยาจีน
หมักจนกว่าเครื่องมันจะเข้าไปซึมไปที่เนื้อของหมู
จากนั้นเอานำไปทอดให้มันกรอบนอกและนุ่มใน
ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบสดใหม่ทุกวัน
มันก็จะแบบหอมแบบนี้อันนี้คือข้าวหมูหอม

อันนี้โอ๊ยน่ากินอะ
ท้องร้องคุณผู้ชมยามเช้าใครทานอะไรอยู่
ส่งมาบอกเล่ากันหน่อยว่ามันอร่อยมากแค่ไหน